ครับที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะบอกว่าจะได้เงินเดือนสักเดือนละสามหมื่นได้ครับ
แต่พอไปจริงเนี่ยโอ้โหกลับถูกบังคับให้ใช้แรงงาน
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะถูกบังคับให้ค้าประเวณีด้วยค่ะ
นี่เป็นปฏิบัติการของทางตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ใช้ชื่อว่าปฏิบัติการบูรพาสี่เก้าหนึ่ง เขาไปทลายเนี่ยค่ะ
จะเป็นเหมือนกับในหน้านะคะครับแล้วก็นำตัวสองสามีภรรยา
ที่เป็นผู้ที่ถูกดำเนินคดีอ้างยี่นวงเหนียวกักขังผู้อื่น
แล้วก็ร่วมกันเรียกค่าไถ่สองคนนี้คือนายนัฐกรควงวงอายุยี่สิบแปด
และนางอ้อยใจโคตรรำอายุสามสิบสี่เขาเป็นสามีภรรยากัน
สองคนนี้ค่ะอยู่ในขบวนการลักลอบขนแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย
อ้างว่าจะพาไปทำงานเว็บพนันบ่อนการพนันคอร์เซนเตอร์
เพื่อให้โทรศัพท์มาหลอกคนไทยด้วยกันน่ะ นี่นะคะ แล้วสุดท้ายมีเหยื่อหลบหนีมาได้
มาขอความช่วยเหลือจากตำรวจชุดปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
มาบอกว่าเนี่ยถูกบังคับให้ทำงานสิบห้าชั่วโมงโดยไม่ได้รับค่าจ้าง
สองสามีพระยาก็เลยถูกนำตัวไปสอบปากคำเพิ่ม
ที่สพตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะตัวสามีรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าเนี่ยที่เป็นในหน้าเนี่ยนะได้ ค่าหัวคนละห้าพัน ไม่ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับกักขังหน่วงเหนียวแรงงานค่ะ
ไม่มีการทำร้ายครับ มีมีขู่เขาขังเขาไว้ไม่เคยบังคับ
มาครับ ไม่เคยบังคับ เราบังคับให้เขาอยู่แต่ในบ้านหลังนั้นไหมคะ ไม่ครับ ณัฐกรเวลาพาไปอะครูบอกเขายังไงคะเวลาเดินทางไปอะข้ามไปตามเส้นทางธรรมชาติพูดกับพูดกับคนที่ไปไปยังไงบ้าง ฮะ ก็บอกมีเดินครับ ก็บอกให้เดิน
บ้านที่บุกไปทลายนี่เป็นแค่จุดพักแรงงานนะฮะ
ข้ามไปอีกนะเพื่อจะไป
ศูนย์จุดคอร์เซ็นเตอร์ที่มันโทรมาหลอกพวกเรานี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็สื่อมวลชนด้วยไปดูบ้านหลังเกิดเหตุแล้วบอกว่าเครือข่ายเครือ
แก๊งนี้เนี่ยจะหลอกคนไทยด้วยการเปิดรับคนงานจำนวนมาก อ้างว่าให้ไปทำงานเป็น
เดือนละสองหมื่นห้าถึงสามหมื่นบาทเพราะเหยื่อหลงเชื่อ กลุ่มผู้ก่อเหตุ
จะไปรับเหยื่อถึงหน้าบ้านเลยนะฮะแล้วเอามาทิ้งไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านหนองย่าแก้วที่อรัญญประเทศ พอสบโอกาสจะพาเดินข้ามชายแดนไปนะครับ
ไปที่ประสาทสะด็อกก๊อกธมช่วงกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการตระเวนของเจ้าหน้าที่
เมื่อไปถึงฝั่งกัมพูชาจะมีคนรับไปทำงานอีกที่หนึ่ง
ซึ่งแรงงานเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกส่งไปให้กับแก๊งต่างอีกหลายจุด
นะครับมีมีมีครับมีคนคนเวียดนาม โดนโดนซ้อมครับ มีขู่ใช่ไหม ซ้อมที่บอกว่าโดนซ้อมนี่โดนซ้อมเพราะอะไรอะ โดนซ้อมเพราะเพราะเขาเขาไม่สบายเขาไม่ทำงาน
ใช้โทรศัพท์ไทยได้นะ

ก่อนจะนอนแค่แป๊บ
หาญาติอะไรบ้างนิดหน่อย ใช่ใช่ครับ เขาจะมีบทมาพูดไหม มีมีครับ ใช่ครับเขา เขาต้องเรียนก่อนใช่ไหมต้องสอน

ตำรวจออกหมายจับทั้งหมดสิบเก้าหมายนะฮะมีนายสุคลธนารักษ์นาคจันทร์หรือว่าปหนวดงามอายุสามสิบสี่ปี
นี่เป็นตัวการสำคัญนะครับทำหน้าที่ควบคุมแรงงานคนไทย
แต่ตอนนี้ตามรายงานคือยังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ค่ะ นี่นะฮะก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันเป็นอ้างยี่นวงเหนียวกักขังผู้อื่นแล้วก็ร่วมกันเรียกฆ่าไทย
คือจุดนี้เนี่ยเป็นแค่จุดที่พักแรงงานไทยเอาไว้ก่อนจะพาไปที่กัมพูชาแล้วไปส่งต่อ

มันอยู่ฝั่งนู้นอะต้องไปไล่หากันอีกเยอะเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ ค่ะ